คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนนี้

สู้ชีวิตก็สู้ทำงานหาเงินขาพิการด้วยนะครับ
ขาพิการด้วยจะเก็บเอาไว้ผ่าตัด

ปรากฏว่าตังค์ที่หามาได้สองหมื่นครูยืม
ครูยืม หนึ่งแล้วนะสองครูเบี้ยว
อ้าว นี่แหละครับเรื่องราวของน้องเด็กหญิงคนนี้
คุณผู้ชมครับพิการขานะนักเรียนชั้นมสองอยู่พุทธไทยสงฆ์บุรีรำ
เธอเล่าว่าเดือดร้อนเหลือเกินหาเงินมาได้จะเอาไว้ผ่าตัด
ถูกครูผู้หญิงคนหนึ่งยืมไปสองหมื่นแล้วชักดาบ นะครับ
เธอต้องการเก็บเงินไว้เรียนด้วยรักษาตัวเองด้วยนะครับ
เพราะขาไม่ดียืนต้องเขย่งนะครับต้องผ่าตัดเท่านั้น
ก็พยายามหาเงินไปรับจ้างซักผ้ารีดผ้าทำความสะอาดบ้านช่วงเสาร์อาทิตย์
แล้วก็ช่วงที่ว่างจากการเรียนนะก็นะครับซื้อเสื้อผ้ามือสองไปขายตามตลาดนัด
กระทั่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคุณครูผู้หญิงอายุยี่สิบเจ็ดปี
สอนอยู่โรงเรียนในอำเภอคูเมืองนะครับมาขอยืมเงินจากแม่แต่แม่ไม่มีให้
ครูก็เลยขอยืมจากเธอบอกว่ายืมแค่สองเดือนนะเดี๋ยวจะคืนพร้อมดอกเบี้ย
พอถึงเวลาครูก็บ่ายเบียงบ่ายเบียงนะครับจนเมื่อสองเดือนก่อน
ครูคืนเงินมาให้บางส่วนเท่าไหร่ยืมสองหมื่นคือเท่าไหร่
คืนห้าพันแล้วก็บล็อกเฟซบล็อกไลน์ติดต่อไม่ได้อีกเลยครับ
ล่าสุดสองเดือนที่แล้วเขาจ่ายมาให้หนูห้าพันแล้วเหลืออีกหมื่น
ห้าแล้วทีนี้เขาไม่จ่ายเขาบล็อกเบอร์บล็อกไลน์หนู
คือ ติดต่อทางไหนไม่ได้เลยค่ะ เป็นเงินที่หนูหาได้ค่ะ
ไปขายของตลาดนัดรับจ้างรีดผ้าซักผ้าอะไรแบบนี้ค่ะ
มาคืนหนูเถอะค่ะหนูต้องไปผ่าตัดยืม ยืมเด็กพิการแบบมันน่าอายนะคะแบบ
นางสายฝนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนครับคุณผู้ชมครับ
โรงเรียนนี้ของของคุณครูต้นสังกัดนี้แล้วกันนะ
บอกว่าหลังจากทราบเรื่องก็พยายามให้ครูเอาเงินไปคืนเด็กเถอะ
เอาเงินไปคืนเด็กเถอะทีแรกคิดว่าเรียบร้อยแล้ว
มารู้แค่ว่าเอาไปคืนแค่ห้าพันเหรอ
ตอนนี้เดี๋ยวประชุมหาลือกันคาดว่าครูจะคืนเงินที่เหลืออีกหมื่นห้าให้เด็ก
ภายในวันศุกร์นี้ อ่าขอให้ได้เงินคืนครบนะลูกนะ